ตำรวจคุมตัวสองผู้ต้องหาที่ขี่จักรยานยนต์
ไล่ยิงรถกระบะที่รัชบุรี
จนรถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้า
มีคนทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยผู้ที่ประสบเหตุนั้นบอกว่า

ไม่ใช่คู่กรณีที่มีเรื่องกันในผับนะครับ

คำด่าทอสาบแช่งของกลุ่มญาติผู้เสียชีวิต

จากการกระทำที่โหดเยี่ยมของนายสุรชัยยางสง่า
หรือปุ้ยอายุสามสิบแปดปี
และนายพีรยะใจซื่อหรืออันอายุสิบแปดปี

รถกระบะขณะขับออกจากผับจำนวนสามนัด

ของนายปฐมพงศ์วิชิตเดชาอายุ ยี่สิบสี่ ปี

รถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
เป็นเหตุทำให้นางสาวชวัญญาวิชิตเดชา
ถูกแรงกระแทกจนคอหักเสียชีวิตขาดที่
บริเวณวงเวียนหอนาฬิกาอำเภอบ้านโป่ง
จังหวัดราชบุรีเมื่อกลางดึก
วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
นายสุรชัยมือยิงรับสารภาพว่าเป็นผู้ยิงจริง

รับไม่ได้ตั้งใจและไม่รู้จักกันมาก่อน
ตั้งใจยิงใครครับ ไม่มีครับ นางสาวอัมพรเงินพา
แม่ของนายปฐมพงศ์เล่าทั้งน้ำตาว่า
กรรมใดใครก่อขอให้ได้รับสิ่งนั้น
พร้อมขอให้ตำรวจตามจับตัวผู้บงการ

เนื่องจากกังวลความปลอดภัยของลูกชาย
หลังจากออกจากโรงพยาบาล

เนื่องจากครอบครัวต้องเสียน้องเจน
ซึ่งเป็นแก้วตาดวงใจของคนในบ้านไป
พร้อมยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับคนก่อเหตุมาก่อน
ขณะที่ข้อมูลจากน้องชายของนายปฐมพงศ์
ที่อยู่ในผับคืนวันเกิดเหตุยืนยันว่า
ไม่รู้จักและไม่ได้มีเรื่องกับผู้ต้องหาสองคนนี้
แต่ทะเลาะกับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งเป็นอลิเก่าเมื่อสองปีก่อน

ผมไม่ได้ดูถูกนะดูสภาพคนยิงดิ
ผมว่าคุณน่าจะแบบไปทำอะไรที่มีประโยชน์กว่านี้

แล้วแกทำเนี่ยแกรู้หรือเปล่าว่าแกว่ามีเด็กอะ
อายุสิบแปดเองพี่อยู่ในรถน่ะ มัน

ผมว่ายังไงก็ต้องมีคนสั่งมา

แล้วมึงจะกลับมาไหมเขาโทรตามมึงมาเนี่ย
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาสองผู้ต้องหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
โดยหลังจากนี้ตำรวจจะขยายผลหาผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
ยุทธนาบุตรโตถ่ายภาพสุชาดาสิริคงข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน